ต้นมงต้นไม้แล้วก็หวังจะได้ผลใช่ไหม
นี่ปลูกกล้วยได้ผลอย่างเดียวไม่พอ
อะไรอีกได้โชคมันเหมือนจะได้โชคหรือเปล่า
ไปดูเจ้ากล้วยประหลาดนี้หน่อยครับ

นี่แต่ว่าไปบ้านเลขที่นี่ครับ

อยู่ที่บ้านรังกาใหญ่นะครับ

นี่แหละครับเป็นแหล่งที่มาของต้นกล้วยประหลาดนี่
กำลังยืนชี้ชี้มองกันอยู่

พอทราบข่าวก็ปรีไปหาเลยครับ
ก็พบกับต้นกล้วยน้ำว้าที่มีความสูงเนี่ยนะ

แล้วก็แตกออกมาเป็นหวีสิบห้าหวี

รวมทั้งหมดมีสองร้อยสี่สิบลูก ค่ะ

สิ่งที่แปลกที่สุดคืออะไรรู้ไหม ปลีกล้วยเนี่ยทอออกมาเป็นหวีหัวปลีกับชี้ขึ้นไปข้างบน อะไรคะ
พร้อมกับเสียบเข้าไปในลำต้นคืนมันซะอย่างนั้น เออพอมันออกมารู้สึกว่ามันอายคนหรือยังไงมันก็เลยเสียบ คืนเข้าไปเนี่ยคุณ
กลับเข้าไปในลำต้นอีกที คือคิดว่าเกิดก่อนเวลากำหนดหรือเปล่าแล้วกลับไปใหม่ก่อน ค่อยออกมาใหม่ ไม่รู้เหมือนกัน แต่แบบนี้มัน

ผมก็ไม่เคยเห็นอ่าน ข่าวกล้วยแปลกมาก็เยอะ ค่ะ
ไม่เคยเจอกล้วยแปลกประหลาดแบบนี้จริง
เห็นแบบนี้แล้วชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อนะครับ
ก็นำทูบเทียนมากราบไหว้บูชาพร้อมกับชุดไทยด้วย
เออมาถวายกันเอาไว้นะครับ
แล้วก็มีความเชื่อว่าต้นกล้วยเนี่ยจะมาให้โชค

เพราะฉะนั้นเขาก็มาขอเลขดงเลขเด็ดตามความเชื่อเขานะครับ
พอพูดแบบนี้แล้วหลายคนก็มันมีแค่เรื่องของกล้วยอย่างเดียวหรือเปล่า

นี้สองคนพอเห็นกล้วยนี่แล้วก็กลับไปฝันอีก เฮ้ยอะไรมันจะช่างดู ค่ะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะตัวเลขที่เขา

นะก็มีหนึ่ง สี่ สาม แปด เก้า ห้า ศูนย์ หนึ่ง ห้าเอ้าความเชื่อของ
แต่ละคนก็ว่ากันไปใครฟังทันก็ทันแต่ถ้าฟังไม่ทันไม่ทวนแล้วนะ ไม่ทวนแล้วดูบ้านเลข
โอ้โห เลขเหล่านี้นี่มาจากไหนอะ คือดิฉันเนี่ยสงสัยเหมือนกันนะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม อืมนั่นน่ะสิมัน เป็น ความเชื่อของเขาอะขนลุก แล้ว
ชาวบ้านเนี่ยบางทีที่เขาไปดูต้นกล้วยดูอะไรแบบนี้

เหนือจากบางทีที่เขานับผลกล้วยนับหวีกล้วย

แต่เนี่ยงวดนี้เนี่ยที่ให้มาหลายเลขมากเลยนะ
ครับ โอ้มันก็เป็นความเชื่อของเขานะ

ดูข่าวแบบนี้ต้องมีสติในการรับชม
แล้วเรื่องของการพนันย้ำกันอีกครั้งแล้วกัน
สำหรับเจ้าพวกคณิตศาสตร์ชาวบ้าน
ที่ไม่ประสานกับทางภาครัฐ
อันนี้ คือหวยใต้ดิ นไม่ได้อะไรที่เป็นผิดกฎหมายเนี่ยเราไม่สนับสนุน แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคแล้วซื้อลอตเตอรี่ อันนี้ได้เพราะ เป็นการสนับสนุนรัฐบาลด้วยไม่หนับหนุนนะ ครับ ค่ะครับ อืม
รายได้ของคุณผู้ชมเนี่ยก็จะไปช่วยเหลือหน่วยงานต่างที่เกี่ยวข้องด้วยนะ
นี้แหละนะซื้อในราคาตามกฎหมายแปดสิบบาทสบายไม่ต้องลงทุนเยอะนะคุณผู้ชม

เอามาเช็คก่อนเอามาเช็คก่อน มีมีไหมเนี่ย ทำไม
เมื่อกี้นะโอ้ยใช่เลยใช่เลยถูกเลย ตามเลขเลยตามนั้นเลยตามนั้นเลย ตามที่อ่าน ทำไมรู้ก่อนคนอื่นเขา
รู้ใช่ไหมไม่บอกหรอกบอกแล้วรอบเดียว